คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักแสดงหนุ่มหุ่นล่ำอย่างแมนการินกันก่อนเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าหนุ่มแมนเนี่ยนะเป็นผู้บุกเบิกคำว่าพ่อบ้านใจกล้า
แล้วยังเป็นผู้บุกเบิกศาสตร์แห่งตัวเลขด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ได้รับความนิยมไปทั่วบ้านทั่วเมือง
พร้อมกับนำเอาเคล็ดลับดีมาต้อนรับปีใหม่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักอาชีพเสริมต่าง
ใครทำแล้วรุ่งหรือร่วงรวมถึงตัวเลขเสริมดวง
จะมีหมายเลขอะไรกันบ้าง พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันค่ะ เรื่องตัวเลขก็ยังมันอยู่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขในปีนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนเบอร์กันละ เพราะว่าเปลี่ยนกันเยอะนะครับ เปลี่ยนกันจนแบบหลายเบอร์มากอะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ทุกคนใช้ไลน์อยู่แล้วใช่ไหมครับสามารถต่อท้ายชื่อไลน์ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ต่อท้ายด้วยตัวเลขนะครับ ถ้าเกิดต้องการเน้นในเรื่องของการขายออนไลน์นะครับ
ตองสี่ไปเลยครับเน้นผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับก็ใช้ไปเลยครับตองห้าครับแต่ถ้าเกิดเน้นเรื่องของความรักนะครับตองหกครับ
ถ้าใครต้องการเงินก้อนใหญ่มหาศาลเลยครับตอง
และสุดท้ายครับใครที่ต้องการเป็นนักบริหารหรือเป็นผู้บริหารแบบยุคใหม่นะครับ

รับดีนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์กันแล้ว
ใช้เลขต่อท้ายไลน์ไปเลยแล้วกันนะคะ
จากนี้หนุ่มแมนการินก็ยังเผยถึงธุรกิจดูดวงแบบครบวงจร
ดูเหมือนพักหลังเจ้าตัวจะหันมาเอาดีด้านนี้

คนดังหลายคนจ่อคิวเปลี่ยนเบอร์มือถือ

ของตัวเลขเนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์แทบทุกเรื่องเลยนะเจ้าตัวบอกแบบนี้
ส่วนใครจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายหรือว่าหลอกลวงเจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสเพราะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ
ที่แล้วเลือกตัวเลขก็เป็นเรื่องที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับแต่พอหลังมาเนี่ยคนก็เริ่มมาถามเรื่องอื่นแล้วซึ่งเราเองก็ไม่ได้ไปศึกษานะครับเพราะเราชอบเรื่องตัวเลขก็จะดิ่งเรื่องตัวเลขอย่างเดียว
ก็เลยปรึกษากับทีมว่าเราจะทำยังไงเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนที่เข้ามาหาผม ก็เลยสร้างเป็นห้าพยัคฆ์นักพยากรณ์ขึ้นมา เพื่อรองรับ พวกเขาเหล่านี้
ไม่ซีเรียสเลยครับผมก็มองว่าเรื่องตัวเลขมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งผมจะพูดเสมอครับมีนักแสดงคนนึงเดินเข้ามาหาผมบอกว่าขอบคุณพี่แมนมากๆเลย
ที่ทำให้วันนี้เขาขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์สมมุติ
เล่นนะครับผมก็จะบอกเขาเลยว่าจริงมันไม่

มีความอดทนมีความขยันเป็นคนมีความ
รับผิดชอบตรงต่อเวลาเล่นละคร

เป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคน

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพี่แมนก็บอกว่าไม่ได้อยากจะ
ให้ใครมางมงายใช้วิจาร
ณญาณในการดูในการติด

นอกจากตอนนี้เนี่ยจะเป็นผู้บุกเบิกศาสตร์
ด้านตัวเลขแล้วต้องบอกว่าเป็นผู้บุก
เบิกสาดด้านสามีด้วยเช่น
เดียวกัน คือต้องบอกว่า ยังไงคะคุณ

เรื่องของแบบนี้คุณมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล